เรื่องนี้ตามต่ออีกหน่อยนึงค่ะที่มหาสารคามที่เมื่อวานนี้พี่อุ๋ยเล่าไปอะค่ะว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งในตาลกับนางเตย หายไปจากบ้านห้าวันหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ สุดท้ายฝันใช่ไหมคะแล้วก็ไปอ่า ครับใช่

คือเสียชีวิตอยู่ในรถแล้วรถก็จมอยู่ในน้ำสภาพศพเหมือนกับว่าคือเขาก็พยายามจะถีบกระจกรถเพื่อที่จะหนีออกมาแต่ออกมาไม่ทัน

เสียชีวิตอยู่แบบนั้นค่ะคือครอบครัวก็ประกอบพิธีทางศาสนาแต่ครอบครัวเขามีมุมทางความเชื่อด้วยค่ะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คือเขาบอกว่าหนึ่งก็คือวันที่เจอศพสิบสามกรกฎาคมมันคือวันเกิดของในตานผู้เสียชีวิตเลยนะ

ใช่ตรงกับวันเกิดพอดีแล้วเขาก็สงสัยว่าสาเหตุที่ตายเป็นอาถรรพ์เสาเอกที่บ้านหรือเปล่า

เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะคะคือตำรวจสพโกสุมพิสัยพบร่างของทั้งคู่นะคะ
นายธีรวัตรสมโศกหรือในตาลนางสิริการทะสาหรือนางเตยนะคะ
สองสามีพระยาเสียชีวิตอยู่ในรถนะคะ
จมอยู่ก้นลำห้วยวังโพนที่อำเภอโกสุมพิสัย

ญาติออกตามหากันตั้งห้าวันนะคะ
สุดท้ายพบศพติดอยู่ในรถพบศพเมื่อวาน
ล่าสุดครอบครัวได้มีการชาปนกิจศพทั้งคู่นะคะ
ที่วัดโนนพยอมที่อำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคาม
ตอนเช้าได้ชาปนกิจศพในตานก่อน
เพราะว่าเมนเผาศพได้ทีละศพ
ตอนบ่ายก็ชาปนกิจศพนางเตยนะคะ

ญาติผีน้องเพื่อนมาร่วมงานก็คือร้องไห้กันตลอดเวลา
แล้วมันมีจังหวะตอนที่ชาปนกิจศพในตาน
ครอบครัวบอกว่านี่คือมีค้างคาวค่ะ
ตัวบินออกมาจากปล่องเมน
แขกที่มางานเขาก็ตกใจกันนะคะเขาก็บอกว่าเออมันก็แปลก
ทีนี้ค่ะ ตัวเพื่อนของผู้เสียชีวิตเขาก็ซื้อเค้กมา
ก้อนมาวางกับอาหารเครื่องเส้นไหว้
นี่นะคะมีเค้กด้วยเค้กวันเกิด
เพราะเมื่อวานวันที่พบศพคือวันคล้ายวันเกิดของในตานอายุสามสิบปีเต็มพอดี
อันนี้เป็นประเด็นที่ญาติสงสัยเหมือนกันว่าเออมันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันเนาะ
ทำไมพบศพตรงกับวันคล้ายวันเกิดเลย
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ตามหากันอยู่ตั้งหลายวันไม่เจอสักที
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของในตานผู้เสียชีวิตนะคะคุณแม่อำนาจอายุสี่สิบเก้า
แม่บอกว่าแม่รู้สึกใจคอไม่ดีมาสักพักนึงแล้ว
ตั้งแต่ลูกชายกับลูกสะพ้ายเริ่มสร้างบ้านหลังใหม่
วันที่กำลังยกเสาเอก มีคนในหมู่บ้านตาย
ต่อมาวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่ คนในหมู่บ้านก็ตายอีก
จนมาเนี่ยค่ะ วันที่ลูกชายกับลูกสะพ้ายวางแผนจะทำบุญเลี้ยงพระวันเกิด
กลายเป็นว่าต้องมาตายกลายเป็นวันที่ต้องมาเผาศพของทั้งคู่

ก็เลยก็เลยคิดอยู่ในใจอยู่ดอก

เลื่อนมื้อว่าสิขึ้นมื้อนั้นก็เลยบ่ขึ้น ก็เลย มาเที่ยวนี้ก็บอกว่าสิเฮ็ดบุญบ้าน จ้ะก็ว่าสิเฮ็ดบุญบ้าน แต่ว่าก็มาตายก่อนจ้ะ ทีมข่าวได้คุยกับเพื่อนของ
ผู้เสียชีวิตทั้งคู่นะคะในออยอายุยี่สิบเจ็ด เป็นคนสุดท้ายที่เจอผู้เสียชีวิตนะคะ เขาก็ให้ดูคลิปนะคะที่คุณเตยถ่ายเอาไว้ตอนไปกินข้าวกับสามีนี่ นี่คลิปสุดท้าย ครับ อ่า
ก่อนที่ทั้งคู่จะเสียชีวิตติดอยู่ในรถแล้วไปจมในน้ำค่ะนี่
นะคะ เป็นภาพที่ไปกินไปดื่มยังมีความสุขกันอยู่เลย
เพื่อนคนนี้เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ตานกับเตยไปกินข้าวไปดื่มกันนิดหน่อย
ตีหนึ่งทั้งคู่กลับบอกเป็นห่วงลูกลูกไม่สบาย

ตัวในออยบอกว่าก็แยกไปกินข้าวต้ม
ตานโทรหาสามสาย

ตีหนึ่งห้าสิบเจ็ดนาทีโทรกลับไป
ทั้งคู่บอกว่ากำลังขับรถกลับบ้านแล้ว

แต่ปลายสายไม่มีใครรับแล้วค่ะ
ผมโทรกลับไปตอนตีสองสี่สิบ
โทรกลับไปว่าว่าวีดีโอคอลไป

ก็ส่งข้อความบอกเตยด้วย

ประมาณผมตื่นอีกทีก็ประมาณบ่ายสองกว่าบ่ายสองครึ่ง

ที่บริเวณสะพานและลำห้วย
ที่เป็นจุดเกิดเหตุตามประเพณีของชาวอีสานค่ะ
ตัดไม้ไผ่มาทำเป็นหลักสี่ท่อนมีกระทงสี่ใบ
ใส่อาหารข้าวหวานดอกไม้ทูบเทียน

แล้วก็ตอกหลักไม้ไผ่ลงดินสี่มุมโยงสายสิน
จุดทูบหนึ่งดอกสี่มุมและเชิญดวงวิญญาณ
นี่นะคะแล้วก็เป็นลักษณะของการบอกกล่าว
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำในจุดเดิม
ไม่ให้มีตัวตายตัวแทนค่ะ
คุณผู้ชมคะ คุณลุงของผู้เสียชีวิต
ทั้งสองคนก็เป็นร่างทรงปู่สิงหอนด้วย
ทางครอบครัวก็บอกว่าคือจริงแล้ว
ก่อนหน้านี้เขาก็พึ่งทุกอย่างแล้วค่ะ
ตอนที่หายไปแล้วก็ยังไม่เจอนะ

แต่สุดท้ายเนี่ยร่างทรงทักนะคะ
ว่าศพอยู่ในน้ำใกล้ทุ่งนา
แล้วก็เจอศพอยู่ที่นั่นจริงค่ะ
พอองค์ปู่สิงขอนลงก็บอกว่า
เขาเนี่ยอยู่เกี่ยวกับน้ำ
สถานที่ก็จะเป็นประมาณเป็นทุ่งนา
แล้วก็เป็นน้ำเกี่ยวกับน้ำเพราะว่าบอกอะไรเยอะไม่ได้
เพราะว่าผิดกฎสวรรค์บางครั้งท่านก็บอกเยอะไม่ได้
เพราะอีกเวลาหกวันค่อยจะเจอนะ
ก็ถึงเช้าวันที่หกก็มาเจอหลานอยู่ตรงนี้
แล้วก็วันที่เขาไปดูดวงเนอะ
เขาก็ตอนเย็นก็ผมก็ประมาณประมาณตอนกลางคืนผมก็ไปนอน

เขาก็บอกว่าลุงช่วยหนูด้วยหนูอยู่ในน้ำ
สถานที่เป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะ
แล้วก็ตรงพอดีพบศพเสียชีวิตอยู่ในน้ำทั้งคู่นะคะ
เท่ากระดูกของทั้งคู่ญาติญาติตั้งใจว่าจะนำมารวมกัน
เพราะเสียชีวิตพร้อมกันจะได้ไม่แยกจากกัน

เพราะฉะนั้นที่ เมื่อวานนี้มีข่าวประมาณว่า
คุณตานโทรไปหาเพื่อนอยู่สามครั้งแล้วเพื่อนไม่รับสายเนี่ย
เพื่อนบอกใช่แต่ว่าโทรกลับไปเขายังรับ

แล้วตอนหลังนี่แหละถึงวีดีโอคอลไปแล้วเขาไม่รับประมาณอย่างนั้นนะฮะ